เป็นความรุนแรงนะแต่อยากจะให้ดูเป็นอุทาหรณ์

ปฐมพยาบาลนะครับคุณผู้ชมครับนัก
ที่สวมชุดพละนอนนิ่งไปแล้ว

แล้วก็ขึ้นเตียงผู้ป่วยฉุกเฉินแบบนี้

นำส่งโรงพยาบาลเหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงนะครับ
ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้

ทราบชื่อคือเด็กชายอายุสิบสี่ปี

ส่วนผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ใกล้คนเจ็บ

ทราบว่าเป็นเด็กชายอายุสิบสองขวบครับ
เรียนอยู่ปหกโรงเรียนเดียวกันนั่นแหละนะครับ

เด็กปหกกับน้องเป็นคนเขารูปร่างใหญ่

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยครับจะกลับบ้านเดินไปเดินไป
เอ้า ล้อยางโดนปล่อยลมจนจนแบนจะแต๊ดอยู่แล้วอะ
นี่แหละเขาก็ไปถามเพื่อนจนรู้ว่าอ๋อพี่มสองคนนั้น
แกล้งปล่อยลมยางนะครับก็เลยเดินไปหารุ่นพี่นะครับ
กำลังจะกลับบ้านเหมือนกันและวินาทีนั้น
โอ้โห ครั้งเดียวจริงๆนะครับน้องมสองล้มหงายหลังสลบไปเลย
แต่พอได้สตินะครับก็รีบไปแจ้งครู
สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับโรงเรียนนะครับจะรอให้นะฮะ
คนที่โดนทำร้ายเนี่ยน้องมสองเนี่ยฟื้นตัวก่อน
เดี๋ยวจะเชิญผู้ปกครองมาทั้งสองฝ่าย นะครับมาพบเพื่อนแล้วพูดคุยกันต่อไปเอาคุณผู้ชมชวนคุยหน่อย อืม
น้ำแข็ง ข่าวนี้เราได้อะไรจากข่าวนี้บ้างแต่พี่ว่าน้องทั้งสองคนนี้ได้บทเรียนทั้งคู่ น้องคน ที่ นะ ถูกอ่าถูกเตะ อ่ามสองเนี่ย ไปแกล้งเขาทำไม แล้วถ้าเขาไปปล่อยลมยางกว่าเขาจะกลับบ้านเขาได้ต้องไปหาที่ เติครับ ใช่ หนึ่งคือ อืม ค่ะ อ่าไอตัวรุ่นพี่อะ ครับ เออ ใช่ ใช่ มลมที่อะไรอีก
แกล้งเขาทำไมนี่ลุงขออนุญาต

คือพอทำไปแล้วสำนึกแล้วไงไม่น่าเลยน่ะ
แล้วถ้าเขาเป็นอะไรไปล่ะลูก แล้วถ้ารุ่นพี่เขาเป็นอะไรไปล่ะลูกไอตอนจังหวะโมโหแล้วหนูตัวใหญ่ใ ช่ อืม ค่ะ

หนูใส่ไปเต็มที่เลยทำใส่มาเรียนทุกที่เข้าไปล่ะนะครับทั้งสองคนนะลุงฝากนะ น่าจะได้บทเรียน
แล้วก็ฝากเตือนเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยป๖เองนี่ใช่ไหม

ก็ใส่สวมหมวกกันน็อกแล้วกัน นะ ครับ
จะไปบอกว่าแม่ไม่ให้ขี่ก็เดี๋ยวดราม่า

แล้วก็ขอให้โรงเรียนเอาเหตุการณ์นี้ไม่ซ้ำเติมใคร
แต่เอาเหตุการณ์นี้ไปเป็นอุทาหรณ์เตือนนักเรียนคนอื่นด้วย